นะคะวันนี้ค่ะต้อนรับบรรยากาศของสุดสัปดาห์นะคะ
อากาศแบบนี้ภาคอื่นเขาก็มีฝนตกกัน

แต่บริเวณชายฝั่งแบบนี้แม้ว่าจะลมแรง
แต่ว่ายังคงนั่งได้นะคะลมปะทะหน้าเย็น
โอเคอยู่ไหวอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาพรวมสภาพอากาศทั่วไปในประเทศ
ณวันนี้นะคะฝนเพิ่มขึ้นค่ะ

จะเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
กลุ่มเมฆที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ณช่วงเวลานี้เลยนะคะ
โอ้โหที่ภาคอีสานเยอะเลยนะคะ
รวมถึงภาคใต้ด้วยนะคะแล้วก็มีภาคเหนือด้วยนะคะ
ณวันนี้ค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเพิ่มขึ้นแบบนี้
จริงเป็นปัจจัยเดิมนะคะมีสามตัว

เริ่มตั้งแต่ลมฝ่ายตะวันตกตอนบนกำลังแรงขึ้น
รวมถึงลมหนาวจากประเทศจีนกำลังแรงขึ้น
และลมที่มาจากทะเลค่ะฝั่งอ่าวไทยพัดขึ้นฝั่งแรงขึ้น
ลักษณะแบบนี้กรมอุตุนิยมวิทยาถึงขั้นออกประกาศ
เตือนเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะจะมีฝนในภาคเหนือตอนบน
ไม่ใช่ฝนธรรมดานะคะเป็นฝนฟ้าขนองลมแรงด้วย
คุณผู้ชมคะระมัดระวังฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะคะ
และฝนที่จะตกตั้งแต่ช่วงเวลานี้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ภาคอีสานภาคกลางไล่ยาวไปจนถึงภาคเหนือตอนบน
หลังจากนั้นค่ะจะเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้
ภาคใต้จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราธานีและยาวลงไปเลยนะคะ
ยาวลงไปจนถึงช่วงนราธิวาสเลย
และจะมีฝนตกในทะเลด้วย
และลักษณะที่ฝนตกในทะเลเขาก็ทำให้คลื่นสูงขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้คลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
เห็นไหมคะสีน้ำเงินช่วงนั้นก็คือนครศรีธรรมราชลงไป
ระมัดระวังการเดินเรือด้วยนะคะ
มาดูเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับอุณหภูมิกันหน่อย
โอ้โหช่วงนี้เส้นความเย็นนะคะที่มาจากประเทศจีน
เขาก็ถี่นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาถี่ในประเทศไทยไงคะ
เขาถี่อยู่ที่ประเทศลาวและเวียดนาม
อะเดี๋ยวฝนลูกนี้หายไปช่วงสัปดาห์หน้า

จะเขียวกว่านี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงทันทีค่ะ
ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เตรียมร่างกายให้พร้อมเลย
ช่วงนี้ลมแรงมากค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์
จุดนี้โอ้โห ฝนก็แรง ลมก็แรงลมกระหน่ำมากค่ะ
เกิดพายุลมแรงและลมเป็นหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้
มีลูกเห็บตกด้วยนะคะที่สุรินทร์ฟ้าผ่าก็มา
กระหน่ำห้านาทีเท่านั้นแหละแต่หลังคาบ้านไม่อยู่แล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะลอยไปตกในทุ่งนาไกลกว่าสองร้อยเมตร
บ้านยุ้งข้าวต้นไม้หักโค้นได้รับความเสียหายกันไป
นี่แหละค่ะที่เขาออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของลมแรง
ข้ามไปที่พยาวอากาศที่นั่นเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ
ดูยังไงล่ะนี่ไง ดอกนิ้วสองข้างทาง
เริ่มออกดอกบานแล้วร่วงลงมาแล้ว ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วเอาไปทำอะไร ขนมจีนน้ำเงี้ยวไงคะ
ชาวบ้านไปเก็บเอามาทำขนมจีนน้ำเงี้ยว
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องหายากนะปีละครั้ง
แต่ละปีเนี่ยดอกงิ้วออกดอกแล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้
ก็ต้องรีบไปเก็บกันล่ะค่ะของฟรี
ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดค่ะ อะช่วงนี้
การผ่อนปลนมาตรการจากโควิด สิบเก้า ดิฉันก็ดีใจนะคะ
ที่ร้านของดิฉันได้กลับมาเปิดอีกครั้ง ลูกค้าค่ะ
อย่าลืมนะคะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
นั่งคนละโต๊ะแบบนี้ดีแล้วค่ะ
เว้นระยะห่างทางสังคม